คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้ต้องขอแสดงความเสียใจ
ที่ได้เสียชีวิตลงด้วยอาการเชื้อราที่ปอดแล้วลุกลามไปที่สมองนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งเป็นการเสียชีวิตอย่างกระทันหันเมื่อวานนี้
กับเพลงที่มีชื่อว่าว่าวคือขี้
ส่วน จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพเมื่อไหร่นั้นทางญาติเนี่ยเขาบอกว่าจะมีสองคืนนะคะ
ก็คือวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจในวันที่ ยี่สิบแป
สถานที่จัดงานก็คือวัดหนองคูบลนานวลอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
สุดท้ายอ้ายยืนกลางทาง กับความอ้างว้าง ที่เจ้ามีไว้ให้อ้าย สำหรับเพลงนี้ก็ชื่อเพลง

ซึ่งเพลงนี้เนี่ยตอนนี้ก็กำลังได้รับความนิยมแหละ
ปล่อยออกมาสามเดือนยอดวิวเนี่ยจะแตะอยู่ที่สองแสนวิวแล้วก็ไม่ธรรมดานะคะ
การจากไปอย่างกระทันหันในครั้งนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ